อ้างว่าสามารถไป เอาเงินไปวิ่งเต้นล้มคดี

กับอัยการในจังหวัดสมุทรสาครได้

ที่ทางทนายคนดังโอนเงินกลับมาให้

ครับ เงินโอนมาสี่แสนห้า
ส่วนอีกห้าหมื่นนี้ให้ลูกน้องมาคืนเป็นเงินสด
คนที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมนะครับเราถือว่าเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเนี่ยนะครับ
หรือคดีช่อโกงต่างในการอ้างว่าวิ่งเต้นล้มคดีได้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ดีต่อสังคมนะครับต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย
กับทุกคนให้เท่าเทียมกัน เรายังมีพยานอีกหลายปากนะครับ
รู้เห็นเกี่ยวกับการซื้อขายสำนวนแล้วก็การล้มคดีในครั้งนี้
เขาบอกว่าเขาสามารถวิ่งเต้นให้อายการเพิ่มโทษผู้ต้องหา
ที่ที่มีการจับกลุ่มแล้วให้หนักขึ้น
ซึ่งจริงแล้วเขารู้อยู่แล้วเขาทำไม่ได้
แล้วก็โจทย์ก็คืออายการนะครับ
และในขณะที่เขามีการกล่าวอ้างเนี่ย
ก็มีการสั่งฟ้องไปแล้ว
ก็เขาบอกเขาทำได้เขาเป็นเพื่อนกับอายการ
เรื่องของการวิ่งเต้นล้มคดีกันหน่อยนะฮะ
วิ่งเต้นล้มคดีมีจริงไหม
ถ้ามีจริงเขาวิ่งกันแบบไหนวิ่งยังไง
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับก็สืบเนื่องมาจาก

ที่ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยไปยื่นเรื่องที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อให้เอาผิดกับขบวนการวิ่งเต้นช่วยเหลือคดี
อดีตดาราสาวชื่อดังเอมี่อเมเรจาคอปนะฮะ
ที่หลุดพ้นจากข้อหาค้ายาเสพติดเหลือแค่เสพยาเสพติด
วันนี้นายอัจฉริยะไปที่กองปราบรามนะครับ
ก็อย่างที่ท่านฟังเสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
ไปยื่นเรื่องร้องให้ตำรวจกองปราบ
ดำเนินคดีอาญากับทนายความชื่อดังคนหนึ่งนะฮะ

แต่ว่าเขายังไม่ได้พูดออกมานะครับว่าชื่ออะไรยังไง
แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะพอทราบอยู่นะครับ
บอกว่าให้ดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่งสี่
ข้อหาเรียกรับผลประโยชน์ในการวิ่งเต้นล้มคดี
กรณีเรียกรับเงินทำคดีจากผู้เสียหาย
ที่เป็นสองสามีภรรยาที่ทำธุรกิจ
ส่งออกอาหารทะเลในพื้นที่สมุทรสาครเป็นเงินห้าแสนบาท
โดยนายอาชิริยะบอกว่าทนายคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทนายความในคดีดังกล่าว
แต่ไปแอบอ้างกับผู้เสียหายว่ารู้จักกับอายการในสมุทรสาคร
สามารถนำเงินไปวิ่งเต้น
เพิ่มข้อหาให้กับคู่กรณีของผู้เสียหายให้หนักขึ้นได้
หลักฐานที่เอาไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนก็มีสลิปโอนเงินที่ทนายคนนี้โอนเงินคืนให้กับผู้เสียหาย สี่แสนห้าหมื่น บาท
ภาพวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่าผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์
แล้วก็ยังมีทนายความแล้วก็บอกว่าขณะนี้ทนายความชื่อดังคนนี้
มีการคืนเงินให้กับผู้เสียหายครบทั้งห้าแสนบาทไปแล้วแต่ก็ถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้วก็เลยมาแจ้งกองปราบในการที่จะให้ดำเนินคดีนะฮะ
เป็นการไปแจ้งความไปแจ้งกับกองปราบในครั้งนี้นะครับเพื่อขอให้ดำเนินคดีกับทนายความชื่อดัง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเคยเปิดเผยคลิปเสียงถ้าท่านยังจำกันได้
ถ้าท่านอยากจะเท้าความหน่อยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟัง
เป็นคลิปเสียงของผู้ชายคนหนึ่งสนทนากับลักษณะเหมือนลูกความนะ
เหมือนกับคนที่ติดต่อเรื่องคดีเสียงของผู้ชายก็เป็นเสียงที่นายอัชรุยะก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเสียงของใคร
เดี๋ยวท่านลองฟังดูกันแล้วกันนะว่าจะเป็นเสียงของผู้ชายคนไหนคล้ายใครหรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาคุยกันกับผู้ที่เราเชิญมาในวันนี้ว่าไอ้การวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ย
ถ้ามีจริงเขาวิ่งแบบไหนวิ่งกับใครอะไรยังไงลองฟังคลิปเสียงนี้ก่อนนะครับ ฮัลโหล อ้าวทนายคะว่ายังไงคะเรื่องเรื่องเงินของพี่อะค่ะ ก็ก็ที่ผมบอกไปไงก็เดี๋ยวผมคืนพี่สี่แสนไง เออแฟนพี่อะเขาบอกว่าเขาว่าขอให้หักแค่ห้าหมื่น เพราะว่าพี่อะตอนที่ตกลงกันไว้ใช่ไหมล่ะว่าถ้าทำตัวต่างกรรมนี่ไม่ได้ใช่ไหมห้าแสนเนี่ยทนายเนี่ยบอกคืนพี่
แล้วถ้าเกิดไม่จ้างทนายทนายก็ได้ ที่ทนายเคยบอกพี่ไว้

แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วถามหน่อย ว่า ผมผมก็ไม่ได้ เสียเป็นแสน
เหมือนกันเลยทำให้พี่ เสียเวลามาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วพี่ก็เห็นอยู่ ค่ะ
ก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านอัยการเขาเอาเงินไปเขาก็ต้องมีสปีริตคืนมาเพราะเขาทำตรงนี้ให้พี่ไม่ได้ใช่ไหม
เอางี้พี่เอางี้พี่ไม่ต้อง ใคร แฟนเขาก็ไม่ยอม
ก็กลับกลายเป็นซ้ำตัวเองบอกว่าเงินตั้งแสนนะแล้วเราก็ไปเดินไปหาเขาแค่ไม่กี่เที่ยวเอง
เขาบอกว่าเรียกค่าทนายหักค่าทนายทีเป็นแสนเลยเหรออย่างเงี้ย

ได้ไม่เป็นไรพี่เอางี้เดี๋ยวผมคืนตามที่พี่บอกเลย

พี่อยากได้สี่สี่ห้าเดี๋ยวผมคืนเลย

พี่ก็บอกตรงว่าพี่ไม่อยากจะตรงนี้พี่ก็เองก็

ค่ะค่ะค่ะค่ะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้เงินครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมนัดพี่นะแล้วเดี๋ยวก็มาจ่ายแค่นั้นแหละจบจ้ะอย่าอย่าช้าเกินนะพี่ยังใช้เงินจริงๆจ้ะ

หลายที่นะ แต่เดี๋ยวให้แน่ แล้วพี่มีอะไรประสานกับพี่ไม่ต้องโทรเบอร์นี้แต่ เดี๋ยวผมคืนที่ ตามที่คำนวณอืม ค่ะ นานมัน มันมันจะกี่วันล่ะคะ ก็ก็ต้องรวบรวมเงินคืนมาให้ได้ล่ะครับตามที่นั่นแหละสี่แสนห้านะครับ ก็ต้องบอกประมาณพี่ด้วยดิเดี๋ยวเกิดอยู่ๆไม่ได้เป็นเดือนสองเดือนล่ะ ผมไม่ มันไม่ถึง
สองเดือนแล้วครับแต่เราจะเร่งให้เร็วคืออยากจะบอกประมาณให้พี่สักหน่อยอะค่ะ
ไม่รู้ว่าผมจะตามเงินได้ ได้คืนได้ได้ได้ครบเมื่อไหร่นะ
แต่ผมคืนให้พี่สี่แสนห้าตามที่พี่ต้องการนะครับ
ต้องห้าวันสิบวันนี้เนาะอย่านานเกินนะคะทนาย
เร่งเร่งผมไม่ได้นะเร่งผมไม่ได้นะ
เพราะผมก็ต้องหามาคืนพี่นะครับ ตามที่พี่ต้องการ
พี่พี่ไม่ได้เร่งแต่ถ้านานเกินไปมันก็ไม่ได้นะ

ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเกิดทนายแบบโหเดือนสองเดือนหรือเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้องใช้เงิน พี่เอาไป
มันต้องเป็นเดือนอยู่แล้วพี่เพราะว่าเงินต้องสี่แสนกว่า
เป็นเดือน โดยที่ว่าเขาทำเรื่อง ถ้าเกิดเราให้เงินเขาไปแล้วทำเรื่องยังไม่ได้

ผมจะไปคืนไงครับเดี๋ยวผมจะหาคืน
ให้ครับ เดี๋ยวผมจะหาคืนให้ครับ อืม
เป็น เดือน อีกเป็น เดือนใช่ ไหมคะเดี๋ยวพี่ติดต่อกับ เดี๋ยวผม ไอ้นี่ให้

ไม่เกินเดือนหนึ่งตายเลยอย่างนี้
พอเงินไปแล้วมันกลับมาลำบากมันเป็นแบบนี้แหละ

จริงไม่จริงอะไรยังไงว่ากันไป

แต่สิ่งที่เราจะคุยกันคือเรื่องของการ
วิ่งเต้นล้มคดีนะฮะ

คดีแบบนี้การวิ่งเต้นแบบนี้

ถ้ามีแล้วเขาทำกันแบบไหนยังไง
และจะป้องกันแก้ไขอย่างไรได้นะครับ
วันนี้คุยกับทนายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะ

วิ่งเต้นล้มคดี มีจริงไหม? ครับ

ผมเชื่อว่าคำตอบนี้คนไทยทุกคนก็คิดตรงกัน

แต่ถ้าคนไม่ได้ไปสัมผัสโดยตรงเนี่ย

ก็ยอมรับว่าผมก็ไม่เคยไม่เคยมีคดีความอะไรแบบ
ไปขึ้นโรงขึ้นศาลพนักงานสอบสวนต้องไปนั่งให้ปากคำอะไรกับเขา ครับ
เขาไปทำยังไงเขาไปทำแบบไหนมันไปเริ่มจากตรงไหน

อาจจะเป็นผู้เสียหายครับมีคดีเสร็จแล้วก็ไปโรงพัก

ไปเจอตำรวจบางคนที่นอกรีด
คดีนี้หนักเป็นเบาผมพอช่วยได้นะ

เอ่ยปากเลยนะสำหรับตำรวจที่ไม่ดีบางคนนะครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็หรือบางทีตำรวจไม่พูด ครับ
ไปติดต่อทนายหรือนักกฎหมายที่ปรึกษา
ผมเป็นเพื่อนผู้กำกับนะ เออเดี๋ยวผม คุยให้อืม

คือแสดงว่าถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหา
จะเป็นญาติหรือเป็นผู้ต้องหากันแล้วแต่
ต้องไปโรงพัก ครับ เริ่ม

ดูอาการจะออกฮะนะถ้าเป็นตำรวจชุดจับกลุ่ม

ไม่อยากติดคุกอะ งั้นช่วยผมหน่อยสิ เออช่วยยังไงล่ะ
เขาก็ต้องบอกว่าหนึ่ง สอง สามอะไรก็แล้วแต่จะใช้ภาษาย่อ
ก็ลองคุยกันดูต่อรองกันนะครับ
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าคุกมีไว้ขังคนจนก็จริงอะดิ

เพราะคนจนไม่มีเงินไปวิ่งเต้นเพื่อให้คดีมันเบาลงหรือหลุดคดี
ครับถูกต้องก็ว่ากันตามพยานหลักฐานไป
หรือบางครั้งก็อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้จักตำรวจมีทนายเก่ง
มีพนักงานสอบสวนมีอายการอะไรที่เป็นพักพวก
ก็สามารถแจ้งข้อหาให้มันหนักเช่นทำร้ายร่างกายก็เป็นพยายามฆ่าซะ
แบบนี้ก็มี อันนี้ก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณอัจฉริยะไปร้องกองปราบ
ที่สมุทรสาครเนี่ย คือฝ่ายของ ผู้ที่เขาเป็นฝ่ายที่ถูกเรียกเงินเนี่ย คดีช่อโกง อืม
จ่ายเงินเพื่อให้โทษของอีกฝ่ายนึงมันหนักขึ้น

จากเดิมก็กรรมเดียวช่อโกง สาม ปี
อยากจะให้ติดคุกทั้งหมด สี่สิบสอง คูณ สาม เข้าไป
คือปกติถ้าเรานิยามหรือว่าเราได้ยินบ่อยคือ
วิ่งให้หลุดคดีวิ่งให้คดีเบา
แต่วิ่งให้คดีของอีกฝ่ายหนึ่งหนักขึ้นก็มี

ก็อาจจะหนึ่งสะใจสองให้เป็นไปตามพยานหลักฐาน

ผัวเมียเนี่ยนะนะครับเฮียกับซ้อเนี่ยนะฮะ
ก็คือว่าเขามองว่าไอ้คนที่มาหลอกเขา

สิบสอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเขาอยากให้ติดคุกครั้งละสามปี

อายการก็เหมือนกันฟ้องไปกรรมเดียวเหมือนกัน

ก็ติดคุกเอาจากเดิมสามปี
เอาสามปีคูณสี่สิบสองเข้าไป

ก็ไม่รู้มันก็อาจจะมีการวิ่งเต้นหรือไม่วิ่งเต้น
เราไม่รู้แต่นี่คราวนี้ผู้เสียหายลายนี้

ก็ยอมจ่ายห้าแสนเพื่อที่จะ
ให้ไปติดต่ออายการว่าเออไหนก็ฟ้องไปแล้วเนี่ย
มีทางที่จะแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องได้ไหม
จาก หนึ่ง กรัมเป็น สี่สิบสอง กรัม
เพื่อจะได้ให้มันติดคุกนานหน่อย
อันนี้เรายกตัวอย่างนะ เป็น ยกตัวอย่าง
เป็นสารตั้งต้นเพื่อเทียบเคียง

อย่างที่เราทราบคือในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยนะ ครับ
เริ่มจากตำรวจ ชุดจับกลุ่ม ครับ ครับ

ตั้งแต่ชั้นจับกลุ่มชั้นสอบสวนชั้นอายการชั้นศาลเลย

นายก็ต้องคอยคุ้มครองสิทธิ์ให้กับผู้ต้องหา
แล้วอีกส่วนหนึ่งทนายของผู้เสียหายก็มี
เพราะฉะนั้นการที่มันจะเกิดการวิ่งเต้นล้มคดีเกิดขึ้นได้เนี่ย
ใครเป็นคนเสนอใครเป็นคนสนอง

อาจจะเริ่มตั้งแต่ผู้ต้องหาที่โดนจับ

หรือมีพักพวกที่เป็นตำรวจเป็นอายการหรือเป็นทนาย

ใครก็แล้วแต่ที่สามารถสามารถเจรจากับคนที่เป็นเจ้าของสำนวนได้ส่วนใหญ่เป็น
อาจารย์แต่ว่ามันโอ้โหมันต้องผ่านผ่านขั้นตอนและผ่านคนเยอะมากนะ

เราจะไปเจอใครสักคนในขั้นตอนที่เขาไม่เอาด้วย
แล้วเขาจะมาเล่นเราว่าโอ้โหพยายามติดสินบนพยายามวิ่งเต้นล้มคดีอะไรอย่างนี้
คือคนดีมันก็จะติดต่อคนดี

สมมุติเราไปเจอทนายที่ไม่ดี

ทนายที่ไม่ดีกับตำรวจที่ไม่ดีมันก็เป็นไง
ก็ไม่ดีเหมือนกันก็มาเจอกัน

ตำรวจก็รับบิดเบือนสำนวน
ชุดจับกลุ่มก็ต้องไปรู้จักกับพนักงานสอบสวนที่มีนิสัยเหมือนกันนะ

ก็จะไปรู้จักอายการบางคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน

เขาต้องดูแล้วทนายคนนี้รับวิ่งเต้นล้มคดี

รู้จักอายการมันจะรู้จักกันเป็นห่วงโซ่เลย

กำลังเข้าที่เข้าทางกำลังได้ที่

ถามตรงคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับการวิ่งเต้นล้มคดีนะฮะ

เป็นเหลือบไลในกระบวนการยุติธรรมไทยเหลือเกินนะครับ

อายการทนายที่นอกรีดทั้งหลาย

เขาก็ติดต่อกับคนที่มันเคยมือเคยอะไรกันแล้ว

แล้วไปอยู่ในโซนในกลุ่มนี้ได้ยังไง

ตำรวจจับมาไม่ว่าคดียาเสพติดหรืออะไรต่าง
พนักงานสอบสวนอายการก็ติดต่อกันทุกวันอยู่แล้ว
ส่วนทนายก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเพื่อนกัน อ่า

แล้วเดี๋ยวคุณจะส่งฟ้องช้าจะเลื่อนคดีไหม

ทุกคนมันเพื่อนกันจะมีความเสี่ยงอะไรอะ ไม่มีซึ่ง

เขาก็จะอยู่ในโซนเดียวกันอยู่แล้ว

คุณก็เจอกลุ่มที่เขาเป็นทีมงาน

คือคนไม่ดีมันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน

เออมีสารเตี้ยไหมมีเคลียร์กันได้ไหม

ไม่มีใครอยากติดคุกไม่มีใครอยากไปศาล
คุณใจแข็งพอหรือเปล่าที่คุณจะบอกว่า
ผมจะยอมรับผิดทุกอย่าง

แล้วถ้าผมแบบโอ้โหมุ่งมั่นเลย
ฉันจะต้องวิ่งเต้นให้หลุดคดี

ที่ผมจะไม่เจอกลุ่มสายดาร์กเลยเนี่ย
เจอแต่พนักงานสอบสวนตำรวจที่เขา

อายการที่เที่ยงตรง

ในทุกวงการวงการทนายวงการตำรวจ

ดีมันต้องมากกว่าคนเลวอยู่แล้ว

คราวนี้ไอ้ทนายตำรวจอายการที่มัน

คิดคดโกงทรยศต่อวิชาชีพ

คือถ้าผมอยากจะวิ่งคดีมาก

พอจับเสร็จปุ๊บมีคนเอาเงินมาให้โดนจับเลย

คนแบบนี้ก็มีเยอะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ไปต่อไงก็อาจจะไปอายกงอายการอะไรก็
มี ก็คุณก็อาจจะไปหาตัวกลางใหม่ใน ก็ต้องไปหาช่องเอา
คนใหม่ จะติดต่อจะรู้จักอัยการไหม ก็นายหน้าก็เหมือนคนกลางไง ใครก็แล้วแต่อาจจะเป็นทนาย นายหน้าคือใคร อ่า

ก็ได้เป็นใครก็ได้ตีนลงตีนศาล
ก็ได้ได้หมดใครก็แล้วแต่ที่สามารถไปคุย

เดี๋ยวพี่ตำรวจที่ตั้งใจทำงานจะเสียกำลังใจ อันนี้เราพูดถึงส่วนน้อยคือหมายถึงว่า
คือที่บอกว่าการวิ่งเต้นเนี่ยนะ ทนายหรือลูกความนะฮะ หรือผู้ต้องหาหรืออะไร
ก็ต้องไปติดต่อตำรวจนี่เพราะตำรวจมันต้นน้ำของกระบวนการยุทธรรม
ตำรวจมีสองแสนกว่าคนเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่ทั้งทนายผู้ต้องหาผู้ต้องหา
จะไปติดต่อทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ทำกับตำรวจมากที่สุด

ยกเว้นทนายเป็นเพื่อนกับอายการ
เรียนหนังสือมาด้วยกันจบเนมาด้วยกันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออเนี่ยกำลังจะถามว่าแล้วเขาไปไว้ใจกันได้ยังไงแล้ว
ทนายกับตำรวจตำรวจกับทนายทนายกับอายการตำรวจอายการ
เขาไว้ใจกันก็คือเคยวิ่งเต้นมาด้วยกันนั้นที่หนึ่ง
สองเป็นเพื่อนฝูงกันไปเที่ยวไปกินเหล้าด้วยกันอะไรต่าง
ก็รู้ว่าคนนี้มันรับทรัพย์ นะแล้วเราจะสังเกตนะ อืม
ทนายตำรวจอายการคนไหนที่เป็นพวกวิ่งเต้นนะ
ต่างจังหวัดนี่เห็นชัดเลยผมไปภาคใต้มากลางคืนก็เที่ยวกัน
ดื่มเที่ยวกินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อยู่ถึงเช้า
เมาเหล้าด้วยกันมีทั้งทนายมีทั้งตำรวจมีทั้งอายการ
พวกนี้นะครับเนี่ยสุมหัวกันเนี่ยอย่างเงี้ยให้ให้เพ่งเล็งเลย
พวกนี้คือกลุ่มที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน อืม
อาจารย์อย่าง ตำรวจเนี่ยเราเห็นชัดว่าเขามีเงินเดือน
มีมาตรฐานเท่าไหร่เท่าไหร่ยศเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไห

อายการก็มีเงินเดือน หลักแสน
ขึ้นไปถึงศาลผู้พิพากษาท่านก็มีเงินเดือน
เงินเดือนเท่ากันห่างกันแค่พันเดียว
ทนายความเขามีเรทของการว่าความหรือเงินเดือนหรืออะไรไหม
ไม่มี แล้วแต่ความพอใจ
ถ้าเป็นทนายความดีจะมีชีวิตความเป็นอยู่สะดวกสบายได้ไหม

แล้วทำไมพวกนี้ต้อง มันได้ง่ายไง คุณว่าความเนี่ยคุณต้องไปศาลทุกวันต้องคิดต้องหาทางสู้คดีมันเหนื่อยไงต้องไปยืนตั้ง
แต่เช้าจนเย็นหกชั่วโมงพรุ่งนี้ก็ไปอีกแล้วต้องไปสืบพยานแต่ถ้าคุณรับวิ่งเต้นง่ายเลยนะ
รับมาสักล้านหนึ่งอะเอาไปจ่ายเขาสักเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งก็ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยจบเลย ถ้าอาจารย์ว่าความให้ผม ถ้าผมมีคดี ครับ

ทนายโดยทั่วไปเขาคิดราคาว่าความกันยังไง
แล้วเขาคิดค่าช่วยทำคดีให้ยังไง

เราก็ต้องไปว่าความเตรียมคดีซ้อมพยงพยานอะไรต่าง

ทุนทรัพย์ที่จะฟ้องสมมุติถูกโกงไปสักล้านหนึ่ง

ถูกโกงสักสิบล้านก็เรียกสักล้านหนึ่ง

ชนคนขับรถชนคนบาดเจ็บตาย

แล้ว แต่ตกลงกันแล้วแต่ความยากง่ายเรียก

ค่าวิชาชีพเขาก็จะแพง

เป็นคนมีชื่อเสียงผ่านประสบการณ์ด้านนี้มานาน

อันนั้นก็ ขอความช่วยเหลือ สภาธนายความ

เยอะแยะมหาวิทยาลัยเนติบัณฑิตเยอะแยะมากมาย

คือทนายทุกคนมันมีศักดิ์

ไม่เก่งมันขึ้นอยู่กับว่าการพัฒนาตัวเอง

จะไปบอกว่าทนาย ขอแรงไม่เก่งอะไรไม่ได้ครับ

ตอนที่จะรับว่าความเป็นทนายเป็นทนายให้ผมหน่อย

เป็นทนายขอแรงทนายที่สารตั้งให้

คนนี้เป็นทนายศาลตั้งให้ไปเรียกค่ารถ

แต่ถ้าเป็นทนายสำนักงานทนายความทั่วไป
นายเอกชนเราก็ต้องตกลงกัน

วิชาชีพเท่าไหร่ครับ ก็ตกลงกันจะจ่ายยังไง

โดยทั่วไปก็ต้องมีสัญญาจ้างว่าความ

เดี๋ยวผมต้องหอบไปที่นั่นที่นี่ เออต้องไว้ใจกันนะอ่าสิบล้านห้าล้านก็ต้องใส่ถุงมา นะไม่มีสัญญาไม่มีใบเสร็จรับเงินให้ อืม อืม ต้องแต่ต้องมั่น

ไม่ได้หรือว่ายากมากหรือผมว่ายากมากเพราะอะไรอะ
เพราะอยู่ดีมันก็ได้เงินมันมีผลประโยชน์ล่อใจ
บางคนบอกตำรวจก็ขึ้นเงินเดือนเข้าไป
อายการก็ขึ้นเงินเดือนเข้าไปผมว่ามันแก้ไม่ได้
คือคนถ้ามันจะโกงนะมันจะทุจริตมันก็ทำอย่างนั้นเนี่ย

มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่เขาเรียกการป้องกัน
ทำยังไงจะป้องกันไม่ให้มีการ ยัดเงินใต้โต๊ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้อย่างเงี้ยเป็นข่าวอย่างเงี้ย
เป็นคดีดังทนายดังตำรวจตำรวจ

ถูกจับไล่ออกจากราชการพอถูก

ถ้าแบบนี้คนก็จะกลัว

ทั้งทนายตำรวจอายการถูกไล่ออกเนี่ย

ไม่ใช่ห้าปีสิบปีแล้วยังเป็นไง

ระหว่างตัวของคนที่เขาอยู่ในกระบวนการ
กับตัวของฝ่ายที่เป็นผู้ต้องหา

แก้ที่ใครง่ายกว่า

ทุกคนเวลาถูกจับไม่อยากติดคุกทั้งนั้น
ทุกคนถ้ามีช่องทางนะ

หรือบางทีเป็นผู้ค้าทำไงลดโทษ
มีใบร้อยทับสองไหมใบลดโทษ

ครับ เออไปซื้อจากตำรวจบางคนอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเราต่อสายได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
เดี๋ยวจะคุยกับบุคคลคนหนึ่งที่เคยอยู่ในแวดวงตำรวจ
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนี่แหละ
เดี๋ยวจะถามเขาว่าไอ้ขบวนการพวกนี้รูโหวมันอยู่ตรงไหน

ท่านผู้ชมครับถามตรงคุยกันต่อนะครับ
เรื่องของการวิ่งเต้นล้มคดีนะครับ
เราจะถามข้อมูลเรื่องนี้จากบุคคลคนหนึ่งนะครับ
ที่เคยทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสำนักงานกฎหมายและคดีนะครับ
เป็นอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี

เรารู้จักชื่อเสียงดีในฐานะที่เคยเรียกชื่ออย่างคุ้นปาก
ว่าผู้การวิสุทธิ์นะฮะคุณวิสุทธิ์วณิชบุตรนะครับ
วันนี้อยู่กับเราที่นี่นะครับสวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ คุณภาคภูมิ ครับ ครับ
ไม่ได้ยินเสียงตั้งนาน ครับแล้วก็ทนายจอมยุทธเดชาครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับ เรื่องวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยครับตกลงในกระบวนการยุติธรรมไทยเรื่องนี้เนี่ย
มันมีกันมานานแต่ปัญหาก็คือว่า
เราจะแก้ไขหรือว่าจัดการมันได้ไหมครับ
ก่อนที่จะตอบคุณภาคภูมิและทางทางทนายจอมยุทธเดชานะครับ
ผมเรียนนะครับว่าการวิ่งต้นการวิ่งเต้นล้มคดีมีทุกโรงพัก
ทุกโรงพักเลยเหรอ?
เริ่มต้นรายการคุณภาคภูมิถามทนายเดชาว่า
การวิ่งเต้นล้มคดีมีไหม
ทนายเดชาท่านไม่คิดเลยมีครับเห็นไหม
แสดงว่าท่านเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเพราะฉะนั้นจึงรู้เรื่อง
ผมบอกคุณภาคภูมิและท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชม
ทุกโรงพักเนี่ยมีการวิ่งเต้นล้มคดีทั้งนั้น

แต่แต่คุณภาคภูมิครับก็มีโรงพักที่ใสสะอาด
ไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดีเลยก็มี

โรงพักที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
โรงพักที่ยังสร้างไม่เสร็จอาจจะไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดี

ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง

ว่ามีทุกโรงพักมี
โดยเฉพาะเนี่ยนะคุณภาคภูมิคดีเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
เชื่อไหมครับมี การวิ่งเต้นคดีทั้งนั้นไม่ว่าจะบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสอืม
หรือตายหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไหมจะเอาประมาทร่วมประมาทเดียว
ทำได้ทั้งนั้น แต่เมื่อกี้ทางทนายจอมยุทธเดชาเนี่ย
ท่านได้บอกได้ว่ามีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะครับผมจะเรียนคุณภาคภูมิ อ่าใช่
ตัวแสบที่สุด แหล่งน้ำก่อนจะมีต้นน้ำมันก็ต้องมีแหล่งน้ำ
ยกตัวอย่างว่า

ตั้งด่านกับทนายเดชาเลย ตั้งด่าน ไม่ว่าจะตั้งด่านต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ ครับ
พอจับตัวผู้ต้องหาได้ปั๊บ อืม ไม่ว่าจะเป็นคดีพกพาอาวุธปืนคนต่างด้งต่าง
ด้าวยาเสพติดไม้ถุงไม้เถื่อน ครับ เสร็จแล้วก็เอามาที่ตู้ เขียนบันทึกจับกุม
อ้าว ทนายเดชาตั้งข้อหาอะไรดีหมวดเดชาตั้งข้อหาอะไรดี หมวดเดชาบอกเลย อืม
เอาเลยข้อหานี้หนึ่งสองสามสี่ห้าทำเนี่ยเสร็จแล้วผู้ต้องหา
ญาติผู้ต้องหาหรือทนายผู้ต้องหาพอวิ่งเต้นตกลงกันได้เรียบร้อย
ก็ฉีกบันทึกจับกลุ่มทิ้งอย่างเงี้ยถามเนี่ยมันจะไปถึงต้นน้ำไหม
คุณภาคภูมิ อ๋อ ถึงไหม ตัวอย่าง คือมันจบแค่ตรงนั้นเลย
ผมจะบอกให้เดี๋ยวคุณจะตกใจ วันคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ ครับ อืม
ประมาณสักเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า เป็นเวลาที่ตีเงินได้ดีที่สุด ครับ
ทำไมฮะ เพราะว่า พอสถานบริการเลิก เป่า แอลกอฮอล์ อืม

พอเป่าเสร็จปั๊บ คนไหนไม่มีตังค์ คนไหนวิ่งเต้นไม่เป็น
ก็ต้องควบคุมตัวเพราะไม่ใช่เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน
มันเป็นหน้าของศาลที่จะต้องขึ้นศาล ครับ ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้พวกเมาสุราตอนดึกเนี่ยส่วนมากก็ต้องมีห้าพัน
ถึงสองหมื่น เสร็จแล้วเมื่อตีเงินตกลงกันได้แล้วเนี่ย
ไอ้ที่เป่าควันหรือว่าบันทึกจับกลุ่มก็ไม่มี อย่างเงี้ยผมถามคุณภาคภูมิเซ
ว่าถึงต้นน้ำไหม แสดงว่าการวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยที่คุณวิสุทธิ์บอกกับเราเนี่ย
เพราะว่าเคยทำงานในแวดวงตำรวจมาเนี่ยนะ มันมีแบบตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ตรงนั้นเลยอะ
ณจุดเกิดเหตุเลยอะตรงนั้นก็วิ่งเต้นล้มคดีกันแล้วไม่ต้องรอไปแบบโอ้โห
ไปถึงขั้นตอนขั้นกลางขั้นสุดท้ายอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม ไม่ต้องเลยเพราะว่าทีกี้
ทางทนายจอมยุทธเดชาเนี่ยได้ได้อธิบายต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้ว
ผมก็ไม่อยากพูดซ้ำผมก็เอาแหล่งน้ำเนี่ย
ยกตัวอย่างว่า ร้อยตำรวจเอกภาคภูมิร่วมกับร้อยตำรวจโทเดชา
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้คดีอะไรก็แล้วแต่
ร็จแล้วก็ผู้กอง ภาคภูมิบอกว่าเฮ้ยหมวดเดชา มีข้อหาอะไรบ้างครับ
มีข้อหาอะไรเขียนบันทึกจับกุมเลยแหมหมวดเดชาก็เอาเลยเอาบันทึกจับกุมมาเลยหนึ่ง ครับ
อะไรใส่ไปเสร็จแล้วญาติผมมาหรือตัวผมหรือทนายผมมา
พอมาปั๊บก็เคลียร์กันเรียบร้อย หมวดเดชาก็บอกว่าผู้กองภาคภูมิ
เรียบร้อยนะครับตกลงกันที่แปดหมื่น โอเคจบนะมึงอย่าให้มีเรื่องนะโอเค
ก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปแล้วก็ฉีกบันทึกจับกุมทิ้งอย่างเนี้ยไปถึงต้นน้ำไหม
แก้ที่ไหนท่านจะแก้ที่ไหนถ้าเราจะแก้เนี่ย
ผมบอกเลยนะครับว่า แก้ต้นน้ำ กลางน้ำปลาย น้ำหรือแก้ที่แหล่งน้ำหรือแก้ที่ใคร
มันต้องแก้ทุกปะตั้งแต่ต้นน้ำไปน้ำเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง
ผมบอกคุณภาคภูมิกับทางท่านผู้ชมนะครับว่า กระบวนการยุติธรรมของบ้านเรามันมีช่องโหว่ช่องว่งช่องว่างอะไรรูเยอะแยะ อ่า
ประกอบกับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจ ขาดคุณธรรมไม่มีคุณธรรมจริยธรรม
แล้วก็มีความโลภกิเลสในทรัพย์สิน อาศัยช่องว่างของกระบวนการยุติธรรมช่องโหว่ช่องว่างเนี่ย
แสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ ครับ
เอาแต่ไปดูแลนายเอาแต่ไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อ อำนาจตัวเองและได้เลื่อนขึ้น
ผมจะบอกคุณภาคภูมิกับทนายเดชาเลยว่า
ทำไมคดีที่กระทำความผิดต่อเด็ก ละเมิดเด็กข่มขืนเด็ก
ผมจะบอกคุณภาคภูมิเลยว่า
เพราะว่าตามวิอาญาเขากำหนดไว้เลยว่า
ถ้ามีการกระทำความผิดต่อเด็ก ครับ
จะต้องการสอบปากคำจะต้องมีภาพและเสียงถ่ายทำ
จะต้องสอบต่ออายการ
จะต้องมีสหวิชาชีพไม่ว่านักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยามาเป็นพยานในการร่วมสอบ
มันก็เลยทำให้มันยากอย่างนี้ใช่ไหม ใครวิ่ง ให้ทนายในคลิปก็ไม่มี
ปัญญาวิ่ง ให้ทนายได้คิดก็ ไม่มีปัญญาวิ่ง อืม อ่า ครับ
น่าเสียดาย เวลาจะหมดท่าน
เอาเป็นว่าแก้ยากใช่ไหมแต่แก้ได้ไหม
แก้ไม่ยากกล้าแก้ไหม
ที่ไม่กล้าแก้ก็เพราะว่าอย่างหวงอำนาจก็อย่างไอ้นั่นอยู่
เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับท่านเวลาจะหมดจริง
วันนี้ขอบพระคุณไว้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ

ด้วยนะครับ ครับเท่าที่ผมฟังเนี่ยจากคุณวิสุทธิ
เนี่ยกับอาจารย์เดชาทนายเดชาเนี่ย
มองตรงกันว่าจุดที่เป็นจุดปัญหาหลัก

แต่ทีนี้ที่เป็นข่าวดังตอนนี้คือทนายความ
ครับ อันนี้ทนายเริ่มต้น สุดท้าย

สุดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงบรรดาทนายความทั้งหลาย

ถ้าเกิดยังเป็นทนายสายดาร์กยังทำอย่างนี้อยู่
ก็คือการเป็นทนายความเนี่ยนะฮะเราต้องเป็นเป็นตัวอย่างของการเคารพกฎหมาย
และยึดจัญญบันของวิชาชีพ
อย่าไปเน้นเรื่องการวิ่งเต้น

แล้วก็โดนลบชื่อออกจากการเป็นทนายความ

ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องการวิ่งเล่นตรงดี
ก็เป็นห่วงคนที่บางครั้งเนี่ย

คนกระทำความความผิดจริงๆไม่รับโทษ

ก็เพราะว่าจุดเริ่มต้นจากเรื่องเหล่านี้นี่แหละนะครับ

วันนี้ถามตรงหมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านติดตามข้อมูลข่าวสารต่าง
ความคืบหน้าเพิ่มเติมในไทยรัฐนิวโชว์
กับคุณเขมสอนนะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับ